ญาติของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ
จะได้รับเงินชดเชยเยียวยาเมื่อไหร่อย่างไร
ก็เป็นสิ่งที่สังคมกำลังจับตามองอยู่
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
มีการประชุมแล้วก็มีการตั้งโต๊ะแถลงถึงความคืบหน้า
ในการดำเนินการเรื่องการเยียวยาเหยื่อคดีนางสาวแพรวา
โดยบอกว่าวันนี้ได้เชิญศูนย์นิติศาสตร์
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ในฐานะของทนายโจทย์มาพูดคุยทำความเข้าใจกัน

ที่จะทำให้โจทย์ที่เหลืออยู่จำนวน ยี่สิบห้า ราย
ได้รับการชดเชยโดยเร็วที่สุด
เพราะว่าโจทย์ทั้งหมดมีทั้งญาติของผู้เสียชีวิตเก้าราย
แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดรวม ยี่สิบห้า รายนะครับ
แล้วก็ได้มีการชี้แจงถึงขั้นตอนการดำเนินการ
ของการบังคับคดีเพื่อป้องกันความสับสนว่า
ขณะนี้ยังอยู่ในกรอบเวลาของการเยียวยาเหยื่อนะครับ
สารได้ส่งคำบังคับคดีไปยังจำเลยสี่รายแล้ว
ในวันที่หกและวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งตามขั้นตอนโจทย์จะได้รับเงินเยียวยาเร็วที่สุด
คือประมาณวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม
ไม่ต้องพูดถึงปีอื่นนะเอาปีนี้แหละปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
โดยค่าเสียหายที่สารตัดสินอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาท
และดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด ล้านบาท
และหากประวิงเวลาอีกก็จะมีดอกเบี้ยเพิ่ม
ซึ่งหลังจากครบกำหนดแล้วยังไม่มีการชดเชยให้โจทย์
ก็ต้องเข้าสู่ขั้นตอนขอให้สารออกหมายบังคับคดี
จากนั้นจึงเป็นหน้าที่นี้ของกรมบังคับคดีในการยึดทรัพย์ได้ทันที
คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ชี้แจงเป็นขั้นเป็นตอนมานะ
แล้วก็ชี้แจงก่อนหน้านี้บอกว่าการที่ทางครอบครัวของแพรวา
จะให้กระทรวงยุติธรรมออกเงินไปก่อน
ผิดหลักการผิดกฎระเบียบทำไม่ได้
ดังนั้นก็ต้องผ่านขั้นตอนแบบนี้แหละครับที่อธิบายไป
แล้วถ้าไม่ชดใช้ก็กรมบังคับคดีถึงจะยึดทรัพย์ได้ทันทีนะครับ
ด้านของนายกรสุทธิ์ขอพ่วงกลางผู้มนวยการศูนย์นิติศาสตร์
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะตัวแทนทนายโจทย์บอกว่า
สิ่งที่ผู้เสียหายอยากได้จริงก็คือ
จำเลยปฏิบัติตามคำพิพากษาของสารดีกา
โดยไม่ได้ต้องการเจรจาแล้วไม่ต้องการไกล่เกลี่ยกันแล้วนะครับ
เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาไกลเกลี่ยพูดคุยกับทนายของฝ่ายจำเลย
ปรากฏว่าก็พูดจาไม่ดีใส่อะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็ได้ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมมานานถึงเก้าปี
ญาติเริ่มจะเหนื่อยใจท้อใจแล้ว
จำเลยขายทรัพย์สินได้ตามได้ก็สามารถดำเนินการได้เลย
คือเรื่องของการบังคับคดีนะครับ
ส่วนเรื่องของเช็คเงิน ห้าแสนบาท
ทางราชสกุลเทพหัสดินณอายุทยาเขามีการรวบรวมเงิน ห้าแสน บาทมา
แล้วก็ต้องการมอบให้กับผู้เสียหาย
เป็นค่ารถและค่าดำเนินการต่างในช่วงที่ผ่านมานั้น
ถ้าแบ่งกันไปก็ สี่หมื่นห้าพัน ต่อครอบครัวกันไปเนี่ยนะครับ
ซึ่งผู้เสียหายบอกว่าไม่ได้ต้องการเงินส่วนนี้
เพราะไม่ใช่เรื่องการไกล่เกลี่ยหรือว่าการชำระหนี้
แทนตัวจำเลยเลยนะครับ
ดังนั้นเงินตรงนี้เอากองไว้ก่อน

ส่วนเรื่องของการขายที่ดินคุณ
เรื่องนี้นะฮะก็ถูกจ้องว่าเมื่อไหร่จะขายได้

ที่ดิน ยี่สิบเอ็ด ไร่ที่ประจวบพื้นที่ตรงนี้ค่ะ

ใช่ไม่ได้เป็นพื้นที่อุทยาน
ทีนี้พรุ่งนี้คุณผู้ชมอยากให้ติดตาม
พรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมใช่ไหมคะ
วันพุธเนี่ยจะมีการเจรจากัน

เขามาสนใจแล้วก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกัน

ราคาโอเคอาจจะซื้อเลย
ใช่แล้วถ้าเกิดว่ามีการซื้อเลยโอนที่กันเรียบร้อยเสร็จแล้ว
ก็คาดว่าอีกนะทางญาติของผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บ
น่าจะได้รับเงินเยียวยาคืออาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าน่าจะได้แล้วนะฮะ
ต้องรอกันว่ามันจะพอหรือเปล่า
ที่ดินตรงนี้จริงก็ห้าสิบ ห้าสิบล้านใช่ไหมยี่สิบเอ็ดไร่นะครับ
แล้วก็ที่ดินที่เมืองทองอีกสามร้อยตารางวาอันนั้นห้าสิบห้าล้านนะครับ
แต่ถ้าขายตรงนี้ได้ ห้าสิบ ล้านก็ไปครอบคลุมค่าเสียหาย
บวกดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ด ล้านก็น่าจะพอ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันพุธเนี่ยนะคะรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้กันนะคะ มา ครับ